คุณผู้ชมคะเมื่อคืนวานค่ะในพื้นที่สภ.เมืองฉะเชิงเทรา
มีอุบัติเหตุนะคะรถจักรยานยนต์ถูกรถเก๋งเนี่ยพุ่งชน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายผู้เสียชีวิตก็คือคนที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
ยังอายุน้อยเป็นเด็กผู้ชายอายุแค่สิบสามเองนะคะ
รถวอนโว้คันนี้พุ่งชนเสียชีวิตค่ะที่ใช่เด็กชายธีรพัฒน์ค่ะ
เป็นนักเรียนชั้นมหนึ่งโรงเรียนวัดแหลมใต้นะคะก็นอนเสียชีวิตอยู่ริมถนนนี่แหละ
เป็นช่วงระหว่างช่องว่างของพระอุโบสถชั่วคราวกับพระอุโบสถหลังใหม่
วัดโสธรวรารามวรวิหาร
สภาพศพคือคอหักแขนขาหักทั้งสองข้าง
เลือดไหลทะลักออกมานองนอกพื้นนะคะแล้วก็ห่างออกไปนิดหนึ่ง
ก็ไปเจอรถจักรยานยนต์ของน้องนี่แหละ
สภาพรถก็เละเลยสภาพรถคือบิดเบี้ยวเลย
เหมือนกับว่าอัดติดอยู่กับแนวรั้วกำแพงวัดนะคะ
เป็นรถเก๋งวอนโว้นะคะสีน้ำเงินคันนี้
ขับพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของน้องผู้เสียชีวิต
กันชนก็คือแตกระจายปลิวไปบนถนนนะคะ

คือเหตุการณ์นี้คนขับรถวอนโว้ที่ชื่อว่านายมรกฏเนี่ย
เขาบอกว่าเขาขับรถออกมา
จากตลาดค้าของฝากฝั่งตรงข้ามหน้าวัดโสธร
แล้วเขาก็ขับรถขึ้นแซงรถคันหน้าออกไปทางเลนขวาเล็กน้อย
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ของเด็กชายธีรพัฒน์ขับสวนทางมา
แล้วเขาอ้างว่ารถจักรยานยนต์ของเด็กชายธิรพัฒน์เนี่ยขับมาเร็วมาก
แล้วก็ชิดขอบเส้นกลางถนนก็เลยเกิดการพุ่งชนกัน
ทีมข่าวของเราก็เลยตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้
วันนี้เนี่ยคุณระวีการแก้ววิจิตรก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปพบกับญาติของผู้เสียชีวิต
เพราะว่าทางญาติได้นำศพของน้องไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลศพ
ที่วัดเทพนิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คุณระวีการไปเจอคุณแม่กับคุณลุงของน้องที่เสียชีวิต
คุณแม่ยังทำใจไม่ได้ก็เลยไม่อยากให้ข้อมูลอะไร
ให้คุณลุงเป็นคนให้ข้อมูลแทน
คุณลุงบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
น้องบอกกับแม่ว่าจะไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อแถวบ้าน

ครอบครัวไม่คิดเลยว่าน้องจะไปประสบอุบัติเหตุ
มารู้อีกทีมีคนมาแจ้งว่าน้องถูกรถชนเสียชีวิต
พอไปดูสภาพศพเนี่ยโอ้โหแขนขาหักมีใบแผลที่หน้าเต็มไปหมด

เขาหิวเขาบอกเขาหิวเขาจะออกไปซื้อซื้อนมที่เซเว่น

พอซื้อนมกลับพอซื้อนมก็หายไปสักพัก
แม่เขาก็สงสัยว่าหายไปไหน
ทีนี้สักพักหนึ่งก็มีคนเข้าไปบอกว่าลูกโดนรถชน
แม่เขาก็ไปไม่ทันกู้ภัยเอาไปก่อน
ตอนแรกที่แม่เขาโทรมาแม่เขาไปก่อน
แม่ก็โทรมาเขาบอกว่าเสียแล้ว

เพราะว่ากู้ภัยเขาไปแล้วเขาดู

เพราะว่าเลี้ยงมาอยู่ด้วยกันมา
ก็พยายามจะทำใจกันอยู่
เพราะว่ามันรวดเร็วคือตั้งตัวไม่ทัน

คุณลุงบอกว่าก่อนที่หลานจะตายเนี่ยนะคะ

ว่าก่อนหน้าวันเกิดเหตุสองสามวัน

ไม่อยู่แล้วมีแต่ผีเด็กอะค่ะ๑๓
ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นลางร้ายบอกเหตุก็ได้

ตอนเป็นข่าวแรกเนี่ยวันที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย

กระแสก็บอกว่าน้องที่เสียชีวิตเนี่ย

ขี่ด้วยความคึกขนองอะไรแบบนี้ค่ะ
คุณลุงก็เลยออกมายืนยันว่าไม่จริงนะคะ

เวลาลุงเตือนลุงห้ามอะไรหลานเชื่อทุกอย่าง
ที่สำคัญเข้มงวดเรื่องของการออกจากบ้าน
แล้วมอเตอร์ไซค์ที่เอาไปเนี่ยก็ไม่ใช่ของหลาน

แล้วก็ไว้ซื้อของไปค้าขายค่ะ

กับคนขับรถวอนโว้คู่กรณีแล้วนะคะ
เขายอมชดใช้ค่าเสียหายให้
ตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ไม่ได้ปล่อยให้ออกไปแว้นตามชาวบ้านเขาตามคนอื่นเขาไม่เอา แล้วปกติอะค่ะคือเขาจะชอบขับรถออกมาขับรถมอเตอร์ไซค์ออกมาซื้อของตอนกลางคืนแบบมาซื้อของกินกลางคืนแบบนี้ไหม ไม่มี
ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีทุกทีถ้าอยู่บ้านนี้จะไม่จะไม่มีรถให้ขี่
ไม่มีเพราะว่าส่วนมากจะไม่ค่อยปล่อย
เพราะว่าที่ปล่อยไปคือเห็นมันดึกแล้วมันก็รถมันก็ไม่มีแล้ว
ถ้ารถมีก็คงไม่บ่อย เพราะเด็กมันยังตัดสินใจไม่ได้

มีแต่เห็นยายเขาเล่าให้ฟัง ว่า อะไรอยู่ไม่ได้แล้ว
มีแต่ผีเขายอมรับสารภาพว่าเขาแซงไปแล้วเขามองไม่เห็นรถ
พอออกไปเขาก็โป้งแล้ว เขายอมที่จะชดใช้ให้
ชื่อว่านายมรกฏมันธนาอายุสี่สิบหกปีก็ไปร่วมงานศพ
แต่เขาไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
บอกแค่ว่ายอมรับว่าตอนชน

หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ตอบนักข่าวของเราแค่นี้ค่ะ

เราได้จำลองเป็นภาพกราฟิกนะครับ
ให้ท่านได้เห็นเหตุการณ์ว่าเกิดยังไงนะครับ
ร้อยตำรวจเอกประเสริฐเดชสุภารองสารวัตรสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่า

นายมรกฏมันทนาคนขับรถเก๋งวอนโว้เนี่ยนะ
ขับรถออกมาจากซอยข้างตลาดขายของฝากฝั่งตรงข้ามวัดโสธร
เพื่อมุ่งหน้าไปตามถนนเส้นทางขาเข้าเมือง
ส่วนเด็กชายวัยสิบสามปีขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางมาตามเส้นทางขาออกเมือง
บริเวณริมกำแพงรั้วของพระอุโบสถหลังใหม่นะครับ
มาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณด้านหน้าพระอุโบสถวัดโสธร
คนขับรถยนต์ก็ตีโค้งเพื่อแซงรถยนต์อีกคันหนึ่งซึ่งขับอยู่เลนซ้าย
แล้วก็กินเลนเส้นแบ่งกลางถนนนะฮะ
ทำให้ชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์ของเด็กอายุสิบสามปีเข้าอย่างจัง
เด็กชายก็กระเด็นหลุดจากรถมอเตอร์ไซค์ไปนอนเสียชีวิต
อยู่บนถนนระหว่างพระอุโบสถชั่วคราวกับพระอุโบสถหลังใหม่
ในสภาพคอหักแขนกับขาทั้งสองข้างหัก
มีเลือดไหลทะลักออกมานองพื้นถนนนะครับ
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็พังเสียหายคอรถนี่หักเลยนะครับ
ชิ้นส่วนบิดเบี้ยวอัดติดอยู่กับแนวกำแพงวัด
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางคนขับรถยนต์เป็นฝ่ายประมาทนะครับ
ที่ตำรวจบอกนะฮะเนื่องจากแซงล้ำช่องจราจรซึ่งเป็นเลนสวนทางมา
ทำให้ไปชนประสานงาช่วงมุมขวาของตัวรถเก่ง
ขณะที่กล้องวงจรปิดของเทศบาลในที่เกิดเหตุตรวจสอบพบว่า
มีกล้องนะครับ แต่ไม่สามารถใช้งานได้
ส่วนกล้องของวัดก็มีแต่ไม่ได้หันไปในจุดเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้นเลยไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหากับฝ่ายรถยนต์นะครับก็คือขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทรัพย์สินเสียหาย
โดยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายก็คือคนขับรถยนต์กับญาติของน้องที่เสียชีวิต
ตอนนี้ก็พูดคุยเจรจาเรื่องการเยียวยากันในเบื้องต้นไปเรียบร้อยแล้ว